ผมทำเสียงแบบว่าหลอนแบบนี้

คุณผู้ชมนี่บ่ายโมงแปดนาทีแต่เรื่องผีต้องมา
เดี๋ยวต้องถามคุณสืบสกุลก่อนอันนี้เสียงแหบจริงหรือทำเสียงคะ
เสียงปกติแล้วนี่แต่เป็นเรื่องนี้ฮะ
แม่ตะเคียนทวงแก้บนนักเรียนล้มทั้งยืนหน้าเสาธงเลยคุณ

ใช่ครับโรงเรียนภาวะกันทั้งคุณครูทั้งผอทั้งเด็กนักเรียนเลย
เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้มีต้นตะเคียนแล้วก็มีสารแม่ตะเคียน
ที่ทางโรงเรียนเขาก็นับถือเหมือนกันนะครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นมาจากน้องนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อน้องใบพลูนักเรียนชั้นปหกโรงเรียนบ้านโนนหัวบึง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเข้าแถวเตรียมเคารพทงชาติ
เธอเห็นร่างเป็นเงาดำของผู้หญิงผมยาว

มาจับที่แขนเธอทันที
คุณผู้ชมฮะมีมือมาจับที่แขนเธอ

หมดสติเธอหมดสติมารู้สึกตัวอีกที
อยู่ที่ห้องปฐมพยาบาลแล้ว
คุณผู้ชมถ้าฟังเสียงเธอเล่าสักนิดหนึ่งนะฮะ

นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ

มันเห่าอยู่ตรงกอไผ่แล้วหนูเข้าแถวอยู่
ยืนอยู่แล้วทีนี้เหมือนรู้สึกมีใครมาจับ
อึ้งไปเลย แล้วพอมารู้สึกตัวอีกทีอยู่ห้องพยาบาล
อืม เป็นเงาผู้หญิงไม่สูงมาก

พอสักพักนึงหมาหยุดเห่าก็รู้สึกเริ่มเวียนหัว
แล้วตาลายมืดไปเลย
นี่ฮะจุดเริ่มต้นมาจากน้องใบพลู
พอใบพลูไปเล่าให้คุณครูฟังและผอโรงเรียนได้รับทราบ
ปรากฏครูคิดไปคิดมาเอ๊ะ
หรือที่เราเคยบนบานสารกล่าวกับแม่ตะเคียนไว้
หยกเป็นครูผู้สอนชั้นปสี่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
เธอนะบนบานกับเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนบอกว่า
หากนักเรียนไปประกวดแข่งขันอ่านทำนองสนอ

จะนำน้ำแดงพร้อมเครื่องเส้นไหว้
มาแก้บนมาถวายทุรงทุเรียนจะเอามาถวาย
ส่วนน้องแชมป์เองนะฮะก็บนไว้กับแม่ตะเคียนเช่นเดียวกัน
แล้วก็น้องแชมป์น้องผู้ชายนะเผลอพูดไปแบบนี้
ถ้าให้ผมชนะนะผมจะนำทุเรียนมาถวายเจ้าแม่ครับ
ปรากฏว่าน้องแชมป์คนนี้คุณนักเรียนชายชั้นป๔
ไปประกวดแข่งขันอ่านทำนองสนอ
ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งจริง
ทีนี้ครูหยกครูคนอื่นพร้อมน้องแชมป์แล้วก็น้องใบพลู
ต้องมาแก้บนที่ต้นตะเคียนต้นนี้

ก็เลยเชื่อว่าที่พระแม่ตะเคียนเข้าสิง
หรือว่ามาหาเด็กนักเรียนหญิงมาหาน้องใบพลูเนี่ย
เพราะเจ้าแม่ตะเคียนมาทวงคำแก้บน
แก้ไม่ครบนะมีแค่น้ำแดงแต่ไม่มีทุเรียนไม่ได้

และที่สำคัญต้องมาอ่านทำนองสนอให้ฟัง
เพราะว่าครูเขาบนไว้บอกว่าถ้าน้องเขาชนะ
เดี๋ยวจะมาให้อ่านทำนองสนอให้แม่ตะเคียนฟัง
แล้วเนี่ยภาพที่เราเห็นเนี่ยเมื่อกี้เห็นของเส้นไหว้

ครบแล้วฮะแก้ครั้งที่สองน้ำแดงสองขวดทุเรียนน้ำดื่ม
และที่สำคัญอ่านทำนองสนอให้แม่ตะเคียนฟัง
คุณผู้ชมไปฟังหน่อยว่าน้องแชมป์เนี่ยนะ
ที่ได้แชมป์เนี่ยนะฮะเขามาอ่านทำนองสนอแบบไหนนะฮะ สงสารพันเก้า
หนักหนัง เหนื่อยยากลำบากกายา หอน ช่วยขับไก่ป่าประสาน
จน สารวนเล่นพางไม่ห่างดูพอเหตุจัก อยู่กับกาย อืม
นี่เลยก็เลยต้องมาอ่านทำนองสนอให้แม่ตะเคียนนะครับ
คุณผู้ชมเขาว่าน้องแชมป์ไปชนะนอกจากความสามารถของน้องแล้ว

เพราะว่าโรงเรียนเล็กมีนักเรียนแค่ห้าสิบคน
แต่น้องแชมป์กลับไปเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในจำนวนสองตำบล

และวันนี้น้องแชมป์ไปแข่งระดับเขต

ระดับเขตนะคุณน้องแชมป์ก็ได้ที่สี่
ของนักเรียนในเขตสิบเลยคุณ ค่ะ

ก็เลยเชื่อกันความสามารถน้องแชมป์สุดยอดอยู่แล้ว

แต่เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนช่วย

ทีนี้รักษาการแทนผอโรงเรียนบ้านโนนหัวบึง
เล่าให้ฟังบอกว่าแต่ก่อนก็เคยเห็นเจ้าแม่ตะเคียนเหมือนกัน
แล้วก็มาดูเลขที่ต้นตะเคียน
มีเลขเหมือนกันแต่ก่อนถูกเป๊ะเลยสองตัว

ก็เลยมาที่ต้นตะเคียนเยอะเลยนะครับ
นี่แม่ตะเคียนบอกทำไมไม่ซื้อตามเลขที่บอกไป
ถ้าซื้อจะถูกแล้วนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นผอโรงเรียนเขาก็ฝันอีก
แล้วก็เอาไปซื้อก็ถูกแล้วนี่คุณ
นี่เลขอะไรคุณสืบสกุล
หรือเปล่าหรือว่าสามเจ็ดหรือว่าอะไรสักอย่าง
ชาวบ้านแห่มาตรงนี้เลยเขาบอกว่าอาจจะเป็น
แสดงว่าผมยังตาดีอยู่นะ
แต่บางคนก็บอกห้าหกหนึ่งหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะเรื่องหลอนที่มาบอกคุณผู้ชมกันนะฮะ

ถ้าไม่มาแก้บนไม่ได้เลย
เรื่องนี้หลอนด้วยแล้วก็อยากให้รวยด้วยค่ะคุณผู้ชม

บอกเลขไปแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ